ติดตามข่าวสารกันต่อกับไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
โดยตำรวจปรับปรามยาเสพติดนะครับ
มีการเปิดปฏิบัติการไพร่ฟ้าหน้าใสครับ
ที่ทางด้านของเชียงใหม่กับภูเก็ตนะครับ
ตรวจค้นเรื่องของบุคคลผู้มีอิทธิพล
ที่เกี่ยวข้องกับอาวุธสงครามนะครับก็สามารถจับกลุ่ม
ผู้ต้องหารวมทั้งของกลางจำนวนมากครับ
หนึ่งในนั้นเป็นพี่ชายของภรรยาอดีตนายกเทศมนตรีตำบลรัศดาครับ
นี่เป็นภาพวินาทีที่พันธุ์ตำรวจเอกภูมิรินพุ่มพันธ์ม่วง
ผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบรามครับ
นำกำลังตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ

ตรวจค้นบ้านพักต้องสงสัยในเขตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ปฏิบัติการไพร่ฟ้าหน้าใสเพื่อกัดกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพล
แล้วก็สิ่งของผิดกฎหมายในพื้นที่
การเข้าปิดล้อมครั้งนี้ผ่านไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ผู้ต้องหาที่หลบซ่อนอยู่ภายในบ้านจึงยอมออกมามอบตัวสองคน
คือนายพาสกรวุฒิชาญแล้วก็นายบุญหนักสอนนำ
อดีตตำรวจสืบสวนภูเก็ตแล้วก็ยังเป็น
แล้วก็ยังสามารถจับกลุ่มนายจอมพลสิริวัลครับหรือว่าจ้อน
ซึ่งเป็นพี่ชายของภรรยาโกเสงที่พยายามจะหลบหนีโดยซุกซ่อนอยู่ใต้ฝ้าเพดานชั้นหนึ่งของบ้านครับ
ส่วนการตรวจค้นพบของกลางเป็นอาวุธปืนยาวติดลำกล้องหนึ่งกระบอกครับ
ปืนสั้นหนึ่งกระบอกกระสุนปืนเจ็ดนัดมีดดาบสามุไรสามเล่ม
ยาไอซ์สิบกรัมเฮโรอีนสามกรัมยาอีสี่เม็ดและกัญชาอัดแท่งกว่าสิบเจ็ดกิโลกรัม
รวมไปถึงพบเอกสารหลักฐานเป็นสมุดบัญชีรายรับรายจ่าย
ในการซื้อขายยาเสพติดแล้วก็พนันฟุตบอลครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกวุฒิลิปตพันลบนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงผลการปิดล้อมตรวจค้นบ้านเป้าหมายในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตามปฏิบัติการไพร่ฟ้าหน้าสายเพื่อกวาดล้างผู้มีอิทธิพลและก็สิ่งของผิดกฎหมาย
จากการปฏิบัติที่จังหวัดเชียงใหม่สามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้ สามสิบเก้า คน
อาวุธปืนจำนวนสิบเจ็ดกระบอกกระสุนปืนห้ามร้อยสิบสองนัด
พลตำรวจเอกวุฒิกล่าวว่าปฏิบัติการครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยในชีวิต
และทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวครับและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย
และการกวาดล้างมีมาเฟียข้ามชาติที่มาใช้พื้นที่ในไทยเป็นที่หลบซ่อนและฟอกเงิน